สิบเก้า
สองขวด
ขอบคุณครับ
ของร้านครับ
ต้องใช้เวลา
จะไม่

เดี๋ยว

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไฟสว่างครับไฟสว่างครับ

ไปไป

เข้าไปโต๊ะเข้าไปโต๊ะ

ปิดฝา
ตั้งแต่ปีหก ถามไอโก้ได้เลย

ผมหมด บอกพี่อ้อมเอ็ม
แล้วถ้าไม่มีบัตรทำยังไงคะ
เนี่ย

หมายเลขเก้า
ก่อน

ของ

เพื่อรูปดาว

ดูกลูกก้าว

อ๋อนี่
ก็คือไม่ได้ลง ไม่ได้แผนที่ลงเลย
พี่จะขัดรุ่นยังไง